ภูเก็ตค่ะตามต่อค่ะกรณีที่ชายชาวต่างชาติถูกคนร้ายซุ่มอยู่แล้วก็ออกมากระหน่ำยิงจนเสียชีวิตที่หน้าที่พักกันนะคะ

ล่าสุดคือตำรวจระดมกำลังไปตามล่าตัวคนร้ายทั้งสองคนที่ก่อเหตุค่ะ

เจ้าหน้าที่ยี่สิบชุดค่ะคุณผู้ชมติดตามจับกลุ่มคนร้ายอะค่ะ
ภาพขวามือคือภาพที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูมาหลายรอบแล้วเพราะว่าเราตามมาทุกวันนะคะ
คือตำรวจลงพื้นที่ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเพื่อที่จะตามตัวคนร้ายให้ได้
ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะดูจากกล้องวงจรปิดคนร้ายรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้
คนแรกเนี่ยน่าจะสูงเกือบร้อยแปดสิบนะคะ อีกคนนึงเนี่ยน่าจะสูงสักร้อยเจ็ด
ทั้งสองคนก็เป็นคนผิวขาวใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสค่ะสีดำ
หลังก่อเหตุเดินเลียบชายหาดมิตรภาพแล้วหนีไป
กล้องวงจรปิดรีสอร์ทริมหาดบันทึกภาพคนร้ายได้ตอนสี่ทุ่มห้าสิบหกนาที
ภาพนี้นะคะใส่เสื้อมีฮูตเดินผ่านชิดกำแพงไปทะลุถนนด้านหน้า
ข้ามถนนวิเศษตำบลราวัยไปอีกฝั่งห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโล
ดูท่าทางเนี่ยก็พยายามจะหนีแล้วเขาไม่ใส่รองเท้าด้วยนะคะภาพต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ใส่รองเท้าทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดชุดใหม่
อันนี้ภาพใหม่เลยค่ะ คนร้ายสองคนใส่เสื้อฮู้ดกางเกงขาสั้นเดินออกมาจากรีสอร์ท
มันถึงหน้าปากซอยอารีแล้วเลี้ยวซ้ายไป จากนั้นค่อยค่อยเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเดินย้อนไปสักห้าเมตรเข้าไปในซอยห้องเช่า คือไม่ได้ขึ้นรถ
ไม่มียานผ่านะอะไรใช้วิธีเดินเนี่ยก็จะเดินข้ามถนนเดินอย่างเดียว
แต่ดูชำนาญเส้นทาง นี่นะคะเพราะว่าก่อนลงมือก่อเหตุคงจะมาสำรวจเส้นทางกันแล้ว
ทีมข่าวก็ไปที่ซอยอารีนะคะก็ที่เป็นจุดที่คนร้ายเอาเสื้อไปโยนทิ้ง เป็นจุดลับตาคนนะคะ
มีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านจับภาพเอาไว้ได้ตอนห้าทุ่มสามนาที ครับ
คนร้ายสองคนเดินถือเสื้อแล้วเลี้ยวเข้าไปตรงต้นไม้แล้วเครื่องเสื้อทิ้ง
นี่นะคะ ชาวบ้านในซอยบอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนร้าย
มารู้ตอนตำรวจมาถามแล้วก็มาดูกล้องวงจรปิด คนแรกโยนเสื้อตรงต้นไม้ค่ะ
อีกคนโยนเสื้อลงไปที่ย่าค่ะ ตำรวจก็เปิดกล้องวงจรปิดจุดอื่นให้ดู
ชาวบ้านบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยภาพที่ตำรวจมีเห็นหน้าคนร้ายชัดนะคะ
เห็นหน้าคนร้ายชัดว่าเป็นชาวต่างชาติค่ะครับก็ใส่เสื้อสีดำ
แขนสั้นกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ คนร้ายทิ้งเสื้อตรงนี้ทั้งที่ห่างจากจุด
เกิดเหตุพอสมควรแล้วก็เหมือนกับว่าจงใจจะมาทิ้งตรงเนี้ย
เพื่อให้มันดูสับสนหน่อยตามจับตัวยากหน่อยแต่ชาวบ้านบอกว่าเชื่อว่าจับคนร้ายได้ค่ะ
แต่เขาถือเสื้อมาแล้วนะเขามาถึงตรงเนี้ยเขาก็มาโยนเสื้อคนหนึ่งโยนตรงนี้
อีกคนนึงโยนเข้าไปข้างในตรงนู้นค่ะประมาณแค่สามน่าจะยี่สิบวิเขาก็เดินออกไปเลยค่ะ
ไปเข้าซอยนู้นฝั่งนู้นหน้าตาก็คือฝรั่งเลยค่ะ
ปิดในซอยบ้านเรือห่างจากจุดที่คนร้ายโยนเสื้อไปยี่สิบเมตรสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
มีรถเก๋งสีขาวขับมากลางซอยเปิดไฟหน้ารถแล้วขับออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไปจุดที่คนร้ายโยนเสื้อทิ้งรถเก๋งคันนี้คุณผู้ชมรถเก๋งคันนี้ตำรวจบอกว่าสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับคนร้ายนะคะ
แค่สงสัยก่อนนะคะในเบื้องต้นถ้าคุณไม่เกี่ยวก็ต้องไปพบตำรวจนิดนึงเพราะตำรวจบอกว่า อันนี้เป็นรถที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนร้าย
มีชายชาวต่างชาติถูกยิงแต่สี่ทุ่มครึ่งได้ยินเสียงผู้ชายสองคนคุยกันข้างบ้าน จับใจความไม่ได้ก็เลยลองหันกล้องวงจรปิดไปเพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยปกติจะไม่มีใครไปยืนคุยกัน ครับ
ดึกแบบนี้ค่ะพอหันกล้องไป หันไปไม่ถึง
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเป็นใครอะไรยังไงแต่ได้ยินเขาคุยกันอยู่สักประมาณสองนาทีได้นะคะ
ตำรวจก็มาถามแล้วก็มาขอดูกล้องแล้วแหละ แล้วรถเก๋งสีขาวคันนี้
ชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้บอกว่าเออมันก็แปลกดีปกติก็ไม่เคยเห็นเข้ามาในซอยนี้มาก่อน
แล้วเข้ามาในช่วงเวลาแบบนี้มันก็แปลกจะว่าเป็นนักท่องเที่ยวขับผ่านมามันก็ไม่น่าจะใช่
ชุดสืบสวนลงพื้นที่จนไปเจอหมวกแก๊ป ไปเจอเสื้อฮู้ดสีขาวสองตัวเป็นของคนร้ายล่ะค่ะนี่นะคะ
ก็ส่งไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ค่ะเพื่อเปรียบเทียบประวัติอาชญากรระหว่างประเทศ
คือทางพิสูจน์หลักฐานเขาเก็บปลอกกระสุนหัวกระสุนได้สองขนาดนะคะคือเก้ามมกับจุดสามแปด
มีลายนิ้วมือของหนึ่งในสองคนร้ายแล้วล่ะค่ะที่สัมผัสท้ายรถของผู้ตาย
แล้วก็มีหลักฐานอยู่ที่วิลล่าของผู้ตายโทรศัพท์มือถือ สี่ห้า เครื่อง
มีกัญชาแห้งอยู่ที่วิลล่าของผู้ตาย ทั้งหมดทั้งมวลคือหลักฐานสำคัญนะคะครับ
อยู่ระหว่างการรอผลตรวจพิสูจน์และขยายผลเพิ่มเติม
รายงานข่าวบอกว่าตอนนี้ชุดคลี่คลายคดีมุ่งเป้าสองคนร้ายที่ยิงนายจิมมี่ว่าเป็นมือปืนชาวต่างชาติแน่นอนละ
ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มั่นใจว่าเอ๊ะคนไทยหรือชาวต่างชาติ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเป็นมือปืนมืออาชีพหรืออย่างไร
ล่าสุดวันนี้ตำรวจบอกแล้วว่าน่าจะเป็นมือปืนชาวต่างชาติและดูเขามืออาชีพพอสมควร อืม
คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันจะเห็นรูปร่างชัดนะคะว่าคนร้ายรูปร่างสูงใหญ่
ตอนนี้ตรวจสอบข้อมูลของแก๊งมาเฟียของกลุ่มชาวรัสเซียและมาเฟียอาหรับในพื้นที่ตรงนี้อยู่ค่ะ
สำหรับพฤติการการยิงเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าหนึ่งเลยคือคนร้ายวางแผนมาเป็นอย่างดี
สองเลยคือคงดูลาดเหลามาแล้วเป็นอย่างดีเชื่อว่าคนร้ายรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดจุดที่ก่อเหตุด้วยซ้ำ อื
แต่ที่ยิงแบบนี้โชว์ค่ะ ตำรวจบอกว่าเป็นการยิงโชว์เหมือนยิงโชว์ตามใบสั่ง ยิงโชว์ฮะ
เหมือนมีคำสั่งมาว่าให้มายิงเลยยิงทั้งทั้งที่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิด ยิงให้เห็นเลย
เหมือนกับโชว์เย้ยคู่อริเย้ยแก๊งคู่อรินี่นะคะก็เลยเชื่อว่าเป็นการยิงล้างแค้น
ส่วนการหลบหนีไปไม่แน่ใจว่าหนีออกไปจากต่างประเทศแล้วหรือยัง
คุณผู้ชมก็สงสัยอยู่นะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์
ตำรวจบอกว่าถ้าหลบหนีด้วยเครื่องบินก็อาจจะเป็นไฟล์ทบินออกไปสิงคโปร์
เพราะเป็นไฟล์ทแรกของสนามบินภูเก็ต หรือถ้าจะหนีทางเรือ ครับ
ก็อาจจะขึ้นเรือเร็วไปที่อาเจอินโดนีเซีย ห่างจากภูเก็ต เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
หรืออาจจะขึ้นเรือเร็วไปปีนังมาเลเซีย ห่างจากภูเก็ต หกร้อย กิโลเมตร อืม
ถ้าจะหนีไปต่างประเทศนะคะ ตำรวจก็คาดการณ์ว่ามันก็เป็นไปได้สามทางแบบนี้ ครับ
ส่วนประเด็นการเดินทางเข้าออกประเทศไทยของผู้ตายชุดสืบสวนเชื่อว่าผู้ตายเข้าออกประเทศไทยเป็นประจำ
แต่ทุกครั้งที่เดินทางมาจะใช้พาสปอร์ตและข้อมูลปลอมทุกครั้งคุณผู้ชม
มาประจำ ปลอมประจำปลอมทุก ครั้งแต่ไม่เคยโดนจับได้ครับ อืม
นี่ค่ะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องนี้
คือคนที่ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปได้ถ้าหลบหนีไปแล้วนะผมว่ามันก็ออกไปวิธีการเดียวกันนั่นแหละ

แล้วก็เตรียมการอย่างดีคงดูสถานที่ไว้หมดแล้วจะไปทางไหนอะไรยังไงนะฮะทุกผู้ชม